ตอนนี้ในทวิตเตอร์ติดเทรนด์เป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คือไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ผิดปกติวิสัยหลายเรื่องนะคะ
ก็เลยมีการตั้งคำถามจากชาวเน็ตนะ

พักที่ได้ลำดับสองจะมาเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูหลักการแล้วก็มารยาทในการที่จะไปรวบรวมเสียงข้างมาก
เพื่อไปจัดตั้งรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมานะ

ลำดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือจำนวนสอสอนะคะ
แต่เอาล่ะตอนนี้มันก็มีข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงกันสองฝ่าย
จากฝั่งหนึ่งพักเพื่อไทยจากฝั่งหนึ่งพักพลังประชารัฐถูกไหม
พลังประชารัฐเขาก็ยืนยันนะคะว่าทำได้
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอาศัยเวลาเท่านั้น
รอเวลาเท่านั้นตอนนี้ดูว่าจะเป็นแบบไหน
เอาล่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้ขับเคี่ยวกันมาเลยนะคะ
จากฝากฝั่งพักพลังประชารัฐแล้วก็พักเพื่อไทย
ที่ยังคงเดินหน้าแข่งกันจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็มีการเดินสายพูดคุยกับแก่นำพักร่วมต่างนะคะ

วันนี้มีความเคลื่อนไหวจากประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ก็คือคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
นี่ค่ะคุณผู้ชมร่ายยาวมาแบบนี้เลยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพักเพื่อไทยค่ะ
วันนี้อ๋อเมื่อวานก่อนอันนี้เป็นภาพของเมื่อวานนะ
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ
บอกว่ายังไงก็แล้วแต่พักเพื่อไทยได้คะแนนสสมาเป็นอันดับที่หนึ่ง
ต้องได้สิทธิ์และความชอบทำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อน

มีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
พักที่ลงสมัครรับเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
แต่ได้จำนวนสอสอน้อยกว่าพักที่ลงสมัครรับเลือกตั้งแค่สองร้อยห้าสิบเขต
ก็คือพลังประชารัฐเขาส่งครบ สามร้อยห้าสิบ เขต
ขณะที่พักเพื่อไทยเนี่ยส่งเพียงสองร้อยห้าสิบเขตก็คือส่งน้อยกว่า
คุณหญิงบอกว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วจะออกมาบอกว่าตัวเองได้คะแนนนิยม
จากคนทั้งประเทศมากกว่าควรได้จัดตั้งรัฐบาล
นี่คือกติกาที่บิดเบี้ยวตั้งใจออกแบบให้นำระบบสสพึงมีมาคิด
เพื่อตัดคะแนนพักที่คนนิยม
ก็คือทำให้พักที่คนนิยม ได้คะแนนเสียงน้อยลง
ส่วนเรื่องของการโหวตในสภาสสหนึ่งคนมีคะแนนโหวตเท่ากันหนึ่งคะแนน
ไม่ใช่ว่าจะไปเอาสอสอคนไหนที่ได้คะแนนในการเลือกตั้งเท่าไหร่
แล้วจะกลายเป็นเสียงข้างมากคือไม่ใช่นะคะ
คุณผู้ชมนอกจากนี้นะคุณหญิงบอกด้วยนะคะว่า
บอกว่าการแข่งขันในสนามเดียวกัน
ออกแบบกติกาเอาเปรียบคนอื่นมากมายตั้งแต่จุดสตาร์ทยันเส้นชัย
แต่จำนวนสอสอก็ยังแพ้อยู่ดีแต่จะขอรับเหรียญทองบนแท่น ที่หนึ่ง
แบบนี้ก็ได้เหรอนะนี่แหละวันนี้เป็นเป็นประโยคฮิตเลยนะคะเนี่ย
คุณหญิงบอกว่าแข่งขันในสนามเดียวกันออกแบบกติกาเอาเปรียบคนอื่นมากมายมหาศาล
ตั้งแต่จุดสตาร์ทยันเส้นชัยแต่จำนวนสอสอก็ยังแพ้อยู่ดี
เข้าเส้นชัยที่สองแต่จะขอรับเหรียญทองบนแท่นที่หนึ่ง
แท็กแบบนี้ก็ได้เหรอเดี๋ยวจะเอาไปใช้บ้าง

ทีนี้มาดู เลขาธิการพักเพื่อไทยกันหน่อยนะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า
ก็เรื่องของความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยนะ
พูดคุยกับทุกพักการเมืองที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกคือคุยได้หมด
ยกเว้นพักพลังประชารัฐหนึ่งยกเว้นพักรวมพลังประชาชาติไทย
นำทีมโดยคุณสุเทพเทือกสุบันสอง อ่าคุณผู้ชมแต่แต่แต่
ก็มีคำถามว่าพักที่เป็นตัวแปรสำคัญอย่างพักภูมิใจไทยเนี่ย
สรุปแล้วจะไปซ้ายหรือไปขวาหรือจะอยู่ตรงไหน
ก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้นะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าก็
หัวหน้าพักภูมิใจไทยเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น
เรื่องนี้เนี่ยเลขาธิการพักเพื่อไทยบอกว่าก็ไม่ได้ยึดติดนะ
ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรนะขอเพียงขอเพียงอย่างเดียวเลย
ให้ประเทศเดินหน้าไปด้วยความสงบและเศรษฐกิจดี
ลดความเหลื่อมล้ำเท่านั้นเนี่ย
คือหัวใจสำคัญที่เพื่อไทยเขาจะเอาไปบริหารงานนะคะ

ทีนี้มาดูฝั่งพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะฮะ
นี่เป็นภาพของเมื่อวานที่มีการแถลงข่าว
คุณสนทิรัฐสนทิจิรวงเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ

เรื่องของการเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลบอกว่า
ทุกอย่างมีความคืบหน้าไปพอสมควร
ได้พูดคุยกับทุกพักแล้วมีสัญญาณบวก
แต่ต้องรอดูความชัดเจนของผลการเลือกตั้ง
โดยพักมั่นใจว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นได้ในเวลาไม่นาน
พร้อมย้ำหลักการของพัก

จะไม่เอาตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปล่อ
พักการเมืองอื่นให้มาร่วมรัฐบาลด้วย
ยืนยันพักที่มาร่วมสนับสนุน
ต้องสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
เอาล่ะพูดง่ายแปลแบบนี้
ถ้าเกิดว่าใครจะมาอยู่กับผมพรรคพลังประชารัฐ คุณมีแคนดิเดตของคุณไม่เอา เอาพลเอกประยุทธ์ ค่ะ ไม่เอาไม่เอา อ่า
อย่างเดียวเท่านั้น แล้วฟังโดยรวมก็คือจะยืนยันว่ายังจะคงจัดตั้งรัฐบาลนะ เอาที่สบายใจ

ที่จะจัดตั้งรัฐบาลของฝากฝั่งของพรรคพลังประชารัฐกันหน่อย
เป็นการแสดงความคิดเห็นของพักอื่นเนี่ยนะคะ
นายรายุทธ์บุญทันรองโฆษกภักดิ์เพื่อชาติบอกว่า
ไม่น่าเชื่อว่าพักพลังประชารัฐ
กล้าประกาศตัวเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลขนาดนี้
อันนี้เป็นความคิดเห็นของนายรยุทธ์นะคะ
เพราะที่สุดแล้วพักการเมืองที่ได้สอสอมากที่สุด

และในสภานับคะแนนจากจำนวนสอสอ
ก็คือคะแนนดิบของทุกคน

ในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
พร้อมทั้งขอประนามการกระทำ
ที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยเจือจางลง
เพราะถือว่าผิดธรรมเนียมปฏิบัติ
และผิดมารยาททางการเมือง
นี่เป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ

นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาตินะคะ

เป็นการประกาศเบื้องต้นจากกรกตนะคะ
ประกาศจุดยืนของพักบอกว่า
จะยืนเคียงข้างฝ่ายประชาธิปไตย

เข้าไปเชื่อมโยงกับการสืบทอดอำนาจได้
ซึ่งฝ่ายใดที่มีจุดยืนลักษณะเดียวกัน

สนับสนุนการสืบทอดอำนาจทางพรรคประชาชาติ

ฟังเสียงคุณวันมูธมัธนอมธาค่ะ
หรือฝ่ายไหนที่มีจุดยืนที่สนับสนุนการเป็นประชาธิปไตยโดยประชาชน แล้วก็ไม่สืบทอดอำนาจ เราคงต้องสนับสนุนฝ่ายนั้น
ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะได้เป็นรัฐบาล

ก็แล้วแต่ครับการรวมกลุ่ม

อย่างนี้สำหรับพรรคประชาชาติ
เอออะ

เขายืนกระต่ายขาเดียวเลยนะบอกว่าจะเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะคะ
แล้วมีกระแสข่าวออกมานะคะว่ามีการเรียกแกนนำของพรรคต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นพักประชาธิปัตย์ก็ดีไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยก็ดี
คือพักที่ยังไม่ได้มีจุดยืนชัดเจนพักของคุณสุวัสดิ์ด้วย
ตามข่าวเนี่ยเรียกเห็นบอกว่าเรียกไปคุยกันที่รหนึ่งรอตรงนี้

พักป่ารอยต่อบ้านใครก็ไม่รู้นะคะ
ว่าการกระทรวงกลาโหมออกมา
ปฏิเสธกระแสข่าวนี้แล้วนะคะ

ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเมื่อวานเนี่ยก็มีชื่อออกมาเยอะนะอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจ
ไทยพรรคชาติพัฒนาพรรครวมพลังประชาชาติไทยท่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงใครไปพูดนะอะอีกหนึ่งคนหลังจากที่โดนพาดพิง
ก็คือคุณกรจาติกาวานิสนี่ค่ะ
รักษาการรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ปฏิเสธกระแสข่าวพักพลังประชารัฐเชิญแกนนำหลายพักการเมืองไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงพรรคประชาธิปัตย์คุณกรยืนยันแบบนี้นะคะ
บอกว่าไม่เคยนะไม่เคยเดินทางไปเจรจาจัดตั้งรัฐบาลที่ไหนกับใครทั้งสิ้น
ความชัดเจนเรื่องนี้จะออกมาเมื่อมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพัก
แล้วก็มีการลงมติออกมาก่อนอันนี้ของพักประชาธิปัตย์นะคะ
ส่วนคุณอภิษฎเวชชาชีวะตอนนี้กลายเป็นอดีตแล้วนะ
อดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ที่เดินทางเข้าพักเพื่อเคลียร์งาน
แล้วก็เคลียร์ภารกิจต่างที่เหลือ
พร้อมบอกว่าจะออกจากพักเอ่อ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวต้องหารือกับ คณะกรรมการบริหารพักก่อนนะคะ
แล้วก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้ไปนะที่บ้านพักมูลนิธิป่ารอยต่ออะไรเนี่ย

ซึ่งการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ก็จะวันศุกร์นี้นะ
เริ่มประชุมสิบโมง บ่ายๆก็น่ารู้นะ ค่ะ
เดี๋ยวนะจะมีท่าทีชัดเจนวันนั้นเนาะ ค่ะ